เล่าข่าวนี้ให้ฟังเพราะว่าในโลกโซเชียลร้อนไหมคุณเรื่องนี้

เป็นเหตุคนใช้รถใช้ถนนและเลือดร้อน
มีผู้ชายสองคนต่อยกันกลางถนนเลย

คนหนึ่งใส่เสื้อออกสีม่วงคนละไซส์คนละรุ่น
อ่าฮะเครื่องแบบเครื่องแต่งกายต่างกัน
แต่ที่เห็นคือสาวหมัดสาวเท้าสาวสอกใส่กัน

เขามีการโพสต์ทั้งคลิปแล้วก็นำเสนอเรื่องราวออกมา
บอกว่าการวางมวยระหว่างชายใส่สูตรกับชายเสื้อสีม่วง

ไม่มี ไม่มีดนตรี

มีการขี่รถจักรยานยนต์ตามกันมา
โดยคนใส่ชุดสีม่วงนั่งซ้อนท้ายวินมา
จากนั้นเอื้อมมือมาตบหัวชายใส่สูตร
ชายใส่สูตรเลยหันไปถามเฮ้ยคุณพี่ครับคุณพี่ทำอะไรผมครับ
ไม่ใช่คงไม่ใช่ถามแบบนี้หรอกเฮ้ยทำอะไร
จากนั้นเอาละฮะเลือดมันร้อนขึ้นหน้านะฮะ
ก็เลยลงมาชกต่อยกันสาวหมัดกันแบบนี้นะครับ
โอ้โหทั้งคู่เนี่ยประเคนเข่าประเคนศอกประเคนหมัด
ท่ามกลางเสียงห้ามจากผู้พบเห็นสุดท้ายมีคนเข้ามาห้ามปรามไว้
แล้วทั้งคู่ก็ยังถกก็ยังเถียงถึงเหตุผลหลังจากต่อยกัน
คุณเห็นตอนต่อยไหมก็โดนกันไปคนละหลายเหมือนกันนะเนี่ย
มีมีจังหวะหงายอะค่ะเนี่ยค่ะ
จังหวะกาดตกก็มีนี่เดี๋ยวดูเนี่ย คนก็ตะโกนพี่ใจเย็นใจเย็น
ในคนละคะแนนอันนี้เมื่อกี้ นี่ก็โดนไปอีก
รถก็ต้องขับไปขับมา ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือจอดนะคะฝั่งนี้คือต้องจอด
แต่ฝั่งนู้นยังยังใช้งานได้อยู่ คนชุดสูทนี่ก็ เข่าไม่ถนัดนัก
เพราะกางเกงรัด เรื่องนี้มีความคืบหน้า
เพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังผู้โพสต์เฟซบุ๊ก
ทราบชื่อก็คือคุณเนมอายุ ยี่สิบ ปี เป็นพนักงานบริษัทเอกชน
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้
บริเวณถนนสุขุมวิทย์ก่อนถึงห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีอ่อนนุษย์
สาเหตุจากชายใส่เสื้อม่วงที่ขี่รถจักรยานยนต์
เบียดรถมอเตอร์ไซค์ของชายใส่สูตร
ตรงคอสะพานทางขึ้นมันมาเบียดกันในช่วงจังหวะนี้
จนเกิดความไม่พอใจกัน และน่าจะทะเลาะกันพักหนึ่ง
ตามมาตบหัวกันตามมาตบหัวกันจากนั้นก็วางมวยกันในที่สุดนะครับ
จากนั้นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาห้ามปรามโดยผู้ชายใส่สูตรปากแตกฮะ
เลือดออกหลังหูขณะที่ชายสีม่วงเนี่ยฮะ
ชายเสื้อสีม่วง ก็ฟกช้ำตามใบหน้า เจ็บทั้งคู่แหละครับอืม
เรื่องนี้บางคนก็ตรวจสอบนะบอกว่าคนใส่สูตรเป็นทหาร
ตรวจสอบมา อันนี้เราก็ต้องตรวจสอบต่อไปนะว่าที่มาที่ไปเนี่ย
ก็บอกว่าคุณพี่ที่ซ้อนวินมาเนี่ย

ซึ่งคนในท้องถนนเห็นว่าทำแบบนี้ไม่ถูก

แต่คาดว่าคุณพี่ใส่สูตรขับตามมา

แล้วก็มีการเตือนว่าคุณทำไม่ถูกนะ
เมื่อสักครู่ไปเบียดรถคนอื่นนี่แหละ

ก็เป็นว่าเหตุที่ไม่ยอมกันนะ
ใจร้อนกันบนท้องถนนเนี่ยนะครับ

คุณคิดดูอันนี้ยังดี
มีอาวุธเป็นหมัดเป็นศอก

โอ้โหไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ